พอมารู้ข่าวว่าเรือล่มพ่อบอกตกใจและใจหายมาก
แต่ก็ยังมีหวัง
พอนานวันเข้าก็ค่อยทำใจไว้บ้างแล้ว
ภาวนาขอเพียงว่าไม่ว่าลูกชายจะอยู่หรือตายขอให้ได้เจอร่างฮะ
ล่าสุดตอนที่ไปเจอเสื้อชูชีพเจอบัตรประชาชนเจอกระเป๋าสตางค์
เจอโทรศัพท์มือถือในถุงพลาสติกพ่อมั่นใจ
ลูกของพ่อน่าจะตัดสินใจเสียสละเสื้อชูชีพให้กับเพื่อน
คือช่วยชีวิตเพื่อนแลกกับชีวิตของตัวเองเลย
ส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าสงสัยคงถึงเวลาแล้วล่ะที่ลูกต้องจากไป

คุณพ่อบอกว่าถ้าย้อนไปตอนที่เขาเกิดเขาเกิดมาพร้อมกับพายุ
แล้วพอตอนที่เขาตายในคืนนั้นคลื่นลมในทะเลแรงมาก
พ่อก็เลยบอกว่าเขาก็ไปกับพายุเหมือนกันครับ
ตัดใจซะมั่งคนเรามีความเกิดแก่เจ็บตายธรรมดาใช่ไหม คนเราหนีไม่พ้นผมบอกงั้นนะแต่คนเรามันไม่เลือกพอถึงเวลาไปทั้งนั้นผมว่า มันจะเคยถึงเวลาไป อายุของเราอายุไขมันแค่นั้น
คืนนี้จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมคืนแรกนะครับ
แล้วก็จะมีกำหนดพิธีพระราชทานเพลิงศพวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะครับ
ค่ะ จากที่คุณคิงเล่าแล้วก็พูดถึงสิ่งที่พ่อพูดว่า
ลูกน่าจะเสียสละเสื้อชูชีพให้เพื่อน
คือเชื่อว่าพ่อก็คิดว่าลูกเป็นฮีโร่แน่ๆ
ญาตินะคะคุณผู้ชมครับไปทางฝั่งญาติบ้าง
ญาติของจ่าเอกจักรพงศ์ซึ่งตอนนี้ท่านได้รับการเลื่อนชั้นยศเป็นเรือตรีแล้ว
น้องขวัญขออนุญาตเรียกเรือตีจักรพงศ์พูนผลเลยนะคะ
บอกไว้แบบนี้ว่าเป็นอย่างที่ทุกคนพูด
พี่เสียสละชูชีพตัวเองให้เพื่อให้เพื่อช่วยคนอื่น
เพราะชูชีพมีถุงใส่บัตรต่างกับโทรศัพท์ผูกติดอยู่กับชูชีพ

สิ่งที่คิดไว้ไม่ผิดว่าพี่จะต้องเสียสละชูชีพแน่นอน
เสียสละเพื่อช่วยคนอื่นตอนนี้คงกำลังยิ้มอยู่บนนั้นล่ะสิ
คงยิ้มภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำไว้
ทุกอย่างไม่เรื่องอะไรพี่จัดการได้ดีทุกอย่าง
แฮชแท็กไว้ว่าคิดถึงคนบนฟ้า
แฮชแท็กจ่าเอกจักรพงศ์พูลผล
ช่วงเช้านะคะก็มีโพสต์ด้วยนะคะว่า
กลับบ้านกันพี่เหมือนที่พี่ตั้งใจไว้ว่าปีใหม่นี้จะกลับบ้าน
คิดไว้แล้วว่าจะย้ายกลับมาทำงานที่ใกล้บ้านเพื่อได้ดูแลพ่อกับแม่ของพี่
แต่ยังไม่มีตำแหน่งว่างให้ลง การเดินทางกลับครั้งนี้มันดีใช่ไหมพี่
มีคนมารับมีคนไปส่งถึงบ้านต่อไปนี้พี่จะไม่ต้องเหนื่อยกับอะไรอีกแล้ว
กลับครั้งนี้พี่พักหย่อนพี่พักผ่อนได้ยาวเลยนะอยู่ตรงนั้นพี่สบายดีใช่ไหม
แฮชแท็กเหมือนเดิมนะคะคิดถึงคนบนฟ้าที่จากไปและแฮชแท็ก
เรือหลวงสุโขทัยล่มค่ะ
นี่คือการเคลื่อนร่างของเรือตรีจักรพงษ์พูลผลกลับบ้านเกิดนะครับ อีกหนึ่งร่างครับ